สุดสัปดาห์นี้นะคะตอนกลางของประเทศเขาบอก
อากาศจะร้อนจัดมากเลย
อุณหภูมินี่ยังคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
แต่ภาคใต้ใครที่แพ็คกระเป๋าเตรียมไปเที่ยวเนี่ย
ระวังกันนิดนึงเพราะว่าฝนเยอะนะคะ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ

ใครที่วางแผนอยากจะท่องเที่ยวอยากทำกิจกรรมกลางแจ้ง
อย่างที่ได้มีการประกาศแล้วก็มีการคาดการณ์กันไว้นะครับ
ว่าหลายพื้นที่สุดสัปดาห์นี้อาจจะต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
แล้วก็ยาวต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะครับ
เกิดจากสองปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาท
โดยปัจจัยที่จะมีบทบาทหลักในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือปัจจัยที่ส่งผลมาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
จะสังเกตว่ามีกระแสลมเฉียงแบบนี้เนี่ยนะครับ
เป็นอิทธิพลของกระแสลมในระดับสูงนะครับ
มีการพัดผ่านในบริเวณประเทศไทยของเรา

นี่นะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่พาดผ่านในเมืองไทยของเรานะครับ
สังเกตว่าตรงนี้มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆสีเทาแบบนี้

เป็นพื้นที่ที่ยังคงต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองอยู่
หลังจากนั้นครับปัจจัยนี้จะค่อยหายไป

ซึ่งจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในต้นสัปดาห์หน้านะครับ
แน่นอนจุดหลักที่ยังคงต้องระวัง
อย่างที่บอกนะครับว่าอีสานตอนบนอีสานฝั่งที่ติดกับลาวนะครับ

หลายพื้นที่มีโอกาสเจอฝนนะครับ
ถ้าหากเราดูภาพรวมของฝนที่จะเกิดขึ้น

ฝนจะเน้นไปตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้สักส่วนใหญ่นะครับ
พอมาดูพรุ่งนี้ช่วงสายก็จะเริ่มมีกระจายตัว

แล้วก็มากระจายตัวเพิ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ก็จะไปกระจายตัวต่อในพื้นที่ภาคอีสานเพิ่มมากขึ้น
ภาคใต้อาจจะต้องเน้นเยอะหน่อยนะครับ
เพราะว่าจะสังเกตว่ามีฝนเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะ

ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ

เช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้
อุณหภูมิความร้อนในหลายพื้นที่เนี่ยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าคือสิ่งที่ต้องระวังในระยะนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ